เดี๋ยวจะไปแล้วเป็นเด็กดีนะลูก

ไปวันที่ สามสิบ นี่แล้ว
วันที่หนึ่งมาไม่เจอแล้วนะครับ

เพิ่งไปขอชะนีกรงนั้นมา

เสาร์อาทิตย์นี้เบอร์สามมาแรงมาก

กดเบอร์สามเนี่ยลมเย็นเลย

นะครับหลายคนบ่นโอ้โหภาคเหนือทำไมร้อนอย่างนี้
อีสานไม่ร้อนอย่างนี้ตอนกลางวันนะครับ

หลังจากนี้เดี๋ยวก็จะเริ่มมีลักษณะฝนเข้ามาแล้วเข้ามาดับร้อน
ฝนที่จะเข้ามาดับร้อนเนี่ยจะเป็นฝนลักษณะที่มีความรุนแรงสักหน่อยหนึ่งนะครับ
อากาศร้อนจัดถ้าเกิดพื้นที่ไหนเนี่ยอากาศร้อนจัดติดต่อกันหลายวัน
เดี๋ยวจะมีความเย็นเข้ามาความเย็นอีกระลอกนึงเข้ามาเนี่ย
จะทำให้เกิดลักษณะของความแปรปวนสภาพอากาศ
ฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรงเกิดขึ้น
จุดไหนต้องระวังเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อย
สำหรับใครที่จะต้องใช้ชีวิตในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
เดินทางท่องเที่ยวจุดไหนต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรานะครับ

สังเกตว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับจะมีการก่อตัวของบริเวณกลุ่มฝนอยู่นะครับ
นี่คือช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็จะพบว่าฝนส่วนใหญ่เนี่ย
กองอยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้สักส่วนใหญ่นะครับส่วนวันเมื่อวานนี้
ก็จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนในแถวบริเวณทางตอนล่างของจีนนะครับ
ส่วนนี้ครับเป็นทิศทางของพายุจ่ามีนะครับก็จากการตรวจสอบก็พบว่ามีการเฉียดไต้หวันไปนะครับ
รอดบุดหวิดจุดที่โดนเต็มก็คาดว่าน่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับ
เคลื่อนที่ตั้งแต่ตอนล่างพุ่งไปตามประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ
จนถึงบริเวณทางตอนบนในช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าต่อเนื่องไปจนถึงต้นเดือนหน้าเลย
ใครที่จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นนะครับตามจุดต่างจะสังเกตว่าพายุผ่านเกือบทุกเมืองเลยนะครับ
ดังนั้นก็ต้องเตรียมตัวตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่ด้วย
นี่คือตัวพายุนะครับส่วนนี้คือกลุ่มฝนที่ตอนนี้มีการก่อตัวอยู่
ถ้าหากพายุขึ้นฝั่งที่ญี่ปุ่นเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ
เหมือนพายุลูกที่แล้วก็คือพอพายุหมดกำลัง
กลุ่มฝนที่ไปอยู่ในแถวบริเวณทางตอนบนที่ถูกพายุดูดขึ้นไปเนี่ยนะครับ
จะเริ่มมีการกระจายตัวกลับมาปกคลุมในเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วก็ต่อเนื่องวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
กลุ่มฝนจะค่อยมีการแผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ประกอบกับหนึ่งปัจจัยก็คือพายุลูกนี้นะครับ
เป็นพายุที่จะเริ่มมีการพัฒนาความเร็วลมต่อเนื่อง
แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเป็นพายุที่มีกำลังแรงอีกหนึ่งลูกนะครับ
ซึ่งต้องจับตาดูต่อไปว่าจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหน
แต่แน่นอนนะครับก็จะทำให้มีการดูดเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พุ่งผ่านเมืองในของเราเยอะขึ้นแรงขึ้นก็เป็นปัจจัยสำคัญ
ทำให้เกิดเรื่องของความชื้นที่เข้ามาเกาะตัวกลายเป็นฝนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมเช้าวันนี้อากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ
อากาศเย็นสบายมีลมเย็นจากตอนบนแผลเข้ามาเป็นระยะ
โดยเฉพาะอีสานนะครับส่วนในตอนกลางวันครับ
จากกลุ่มก้อนเมฆที่หายไปเนี่ยนะครับก็พบว่าอุณหภูมิค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
จากการตรวจสอบก็พบว่าอีสานเนี่ยนะครับอุณหภูมิเกือบพุ่งไปแตะประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนนี้ครับเป็นสถานการณ์ฝนตอนนี้ก็จะพบว่าฝนส่วนใหญ่อยู่บริเวณทางตอนบนนะครับ
อยู่แถวประเทศจีนซะส่วนใหญ่ซึ่งฝนกลุ่มนี้แหละครับถูกพายุดูดเหนียวนำไปอยู่นะครับ
พายุขึ้นฝั่งแล้วฝนกลุ่มนี้ก็จะค่อยแผ่มา
จุดที่จะได้รับผลกระทบแรกก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ก็จะเป็นผลพวงของอากาศเย็นชนอากาศร้อนชื้นพอดีนะครับ
ก็จะทำให้มีความแปรปวนสภาพอากาศนะครับ
ฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรงรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือด้วย
ดังนั้นต้องระวังเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศอันตรายที่เกิดขึ้น

สังเกตว่าหลังจากนี้สีฟ้าคืออากาศเย็น
จะมีทิศทางพุ่งมาในบริเวณเมืองไทยของเราขึ้นเรื่อยนะครับ

จะพบว่าสีฟ้านี่นะครับมีทิศทางไหลลงมาไหลลงมานะครับ

นี่นะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้
อันนี้พายุลูกใหม่ที่จะเกิดขึ้นสีแดงนะครับ
นั่นก็หมายความว่าความเย็นระลอกใหม่ที่จะเกิดขึ้นนี้

ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ก็จะเป็นจุดแรกที่จะเริ่มสัมผัสอากาศเย็นบนพื้นราบนะครับ

แล้วก็วกไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ยังไงช่วงนี้ต้องดูแลรักษาสุขภาพหน่อยนะครับ
ท่องเที่ยวเดินทางที่ไหนก็ตรวจสอบสภาพอากาศด้วย
อย่างญี่ปุ่นตอนนี้ความจริงเนี่ยมันไม่น่าจะมีพายุแล้วนะครับ
แต่โอ้โหเจอลูกนี้ลากตั้งแต่ตอนล่างไปจนถึงตอนบนเลยนะครับ
ยังไงใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวก็ติดตามการเตือนภัยของในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ

เดี๋ยวผมไปอำลาก่อนน้องสัตว์ต่างนะครับ
จะไปแล้ว เสียใจ นี่ เดี๋ยวมาดูกันโอ้โหมาแล้วโอ้โหบ๊ายบาย ครับ
เดี๋ยวไปเจอกันอีก สองสาม ปี